จีบไม่ได้เออก็ถามอ้าวพอสตอนช่วงนี้เป็นไงบ้าง

นางบอกว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ
ก็เลยฝากบอกทุกคนนะว่าโอ้โหต้องระวังตัวนะ
โควิดซาแล้วก็ต้องระวังไว้ก่อนค่ะ
ส่วนเรื่องที่มีพระอาจารย์ทักค่ะว่าจะชะตาขาด

แต่ยังไงก็ตามแต่นะคะพอสก็ยังไม่ทิ้งแพลนเรื่องบวชค่ะ
คุยกับแม่ไว้แล้วนะคะว่าจะเคลียร์คิวบวชปีหน้าหนึ่งเดือนเต็มค่ะ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าพี่ผมโสดอยู่ในโหมดเข็ดกับการเปิดตัวแฟน
ที่ผ่านมามีแฟนหลายคนเปิดตัวไปพังหมดเลย
ไปฟังพอสรันกันหน่อยจ้า
สิบวันก็โอเคครับ สงบนิ่งแม่ขอไว้ตั้งนานแล้วแล้วก็จะบวชหลายปีแล้วแล้วก็ผัดมา
ตลอดอะไรอย่างเงี้ยจนจน เหมือนพระอาจารย์ที่ที่สนิทนะครับอยู่ดีท่านก็พูดว่าแบบว่า ต้องบวชแล้วนะ
ถ้าอยากดวงดีขึ้นก็แบบ บวชหน่อยก็ดีกว่าบวช
พ่อให้แม่บวชให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนนี้ก็คนคุยแบบไหนอะตรงนี้ก็ค่อยๆศึกษาไปดีกว่า
บทเรียนก็มีเยอะแล้ว บทเรียนมีเยอะก็ต้องเรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมา
ลักษณะโสดแต่ว่าไม่ว่าง
ไม่ว่าจะเปิดตัว
ถ้าเปิดเมื่อไหร่ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกแจ๊กกะรีนได้พร้อมเป็นที่ปรึกษาคุณผู้ชมค่ะ